อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็ต้องเป็นความคิดเห็นเหมือนกัน

ชาวพันทิพย์เนี่ยเขาเกิดเหตุการณ์จริงนะคะ
ก็เลยมาสงสัยว่าเอ๊ะมีคนข้ามทางม้าลาย
เป็นทางม้าลายที่ตอนนั้นไฟเขียว
ไฟเขียวปุ๊บคนข้ามแต่รถเนี่ยผ่าเขาเรียกว่าฝ่าฝ่ามาด้วยความรวดเร็วนะคะ
แล้วคนที่ข้ามเนี่ยจะเอาร่มไปทุบกระจกแบบนี้
เอ๊ะใครจะผิดติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
รถเก๋งถูกทุบกระจกรถเพราะฝ่าสัญญาณไฟแดงทางม้าลาย

ประเด็นนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์จริงนะคะ
ถกเถียงกันอยู่ในเว็บไซต์พันทิพย์ดอตคอมค่ะ
ผู้ใช้งานรายหนึ่งเขาอ้างว่าพบคุณป้าคนหนึ่ง
กำลังข้ามถนนบริเวณทางม้าลายอัจฉริยะ
จังหวะที่คุณป้าไฟเขียวปรากฏว่ารถยนต์ฝ่าสัญญาณไฟ

ทางคุณป้าที่กำลังจะข้ามเนี่ยก็เลยง้างค่ะ
เอาร่มที่ถือติดมือจะฟาดไปที่รถยนต์
แต่ไม่โดนเพราะว่าเนื่องจากคุณป้าค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะ
แล้วก็มีการก็มีอารมณ์แหละคุณป้าก็ด่าทอตะโกนไล่หลังไปนะคะ
รถยนต์แล่นด้วยความเร็วผ่านไป
ทำให้คนเห็นเหตุการณ์สงสัยขึ้นมา

ถ้าคุณป้าทิ่มโดนรถแต่ละฝั่งจะมีความผิดยังไงบ้าง

คือเท่าที่จำได้ตอนไปอบรมใบขับขี่

เรื่องนี้เรามีสองฝั่งถามมาจากฝั่งตำรวจด้วย
ถามมาจากฝั่งทนายเจมส์ด้วยนะคะ

ทีมข่าวเนี่ยเอาอันแรกก่อนสอบถามไปยัง

เปิดเผยว่ากรณีนี้รถยนต์มีความผิดค่ะ
ตามพระราชบัญญัติจรจรทางบก
ฝ่าฝืนขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจร
มีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ
แล้วก็ถ้าฝ่าสัญญาณไฟขณะมีคนข้ามทางม้าลาย
จะเข้าข่ายความผิดขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ซึ่งก็มีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน สาม เดือน
ปรับตั้งแต่ สองพัน ไปจนถึง หมื่น บาท
อีกทั้งศาลยังมีอำนาจสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ได้นะคะ

ผู้ขับขี่ทุกคนเนี่ยเมื่อเห็นคนจะข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย

แม้ว่าทางข้ามจะไม่มีสัญญาณไฟก็ตาม
แต่ในความเป็นจริงแล้ว

คือที่เห็นบ่อยเนี่ย
ทางเส้นทางเส้นทะแยงสีเหลือง
ห้ามจอดทับถูกไหมคะถ้าเราที่อบรมกันมาใบขับขี่
ห้ามจอดทับเส้นสีเหลืองก็จอดกัน

หรือนี่แหละทางม้าลายเจอต้องหยุด

ก็มีหลายครั้งแล้วที่มีคนถูกรถชนเสียชีวิต

คือหลายคนก็บอกว่าแล้วจะให้ฉันทำยังไง
สะพานลอยก็ไม่มีฉันก็อุตส่าห์ข้ามทางม้าลายแล้ว
ใช่ในกระทู้นี้หลายคนก็ไปแสดงความเห็นเหมือนกัน
โอ้เป็นอย่างนี้บ่อยเคยเจอเหตุการณ์รถขา
ผ่านไปเลยแล้วคนอย่างเราคนเดินถนนจะทำยังไงนะคะ
แต่จะว่าไปป้าก็ไม่มีสิทธิ์เอาร่มไปตีเขานะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจริงในกระทู้เองก็มีคอมเมนต
บอกว่ามันแยกความผิดเป็นสองกรณีนะแบบนี้
ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องแยกออกเป็นสองกรณีค่ะแม้ว่ารถ
จราจร แต่ว่าคนข้ามถนนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์จะไปทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น เนื่องจากจะเข้าข่ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามห้าแปด ความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สอง

ซึ่งผู้ก่อเหตุต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ
แต่ว่าถ้าผู้ก่อเหตุอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ
ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางศาลต่อไปค่ะ
กฎหมายเนี่ยจำเป็นจริงนะที่เราต้องรู้
หลายคนมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ว่ามันใกล้มากจริงเนาะ
รู้ไว้ก็มีประโยชน์กว่าตามติดคุณเข็มมาสอน
ตามติดคุณเขม สนุกนะเรียนกฎหมายเนี่ย

พี่ครับผมติดหนี้ทำยังไง
ปรึกษา ไม่รับด้วย ไม่รับทวงหนี้ค่ะ
ไม่รับติดตามทวงหนี้ค่ะ ใช่ค่ะ